มาดูบ้านนี้ดีกว่านะคะเจอคนที่ใช่แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วด้วยนะคะสำหรับสาวมากกี้ราศีนั่นเองค่ะไปเป็นคุณแม่ลูกแฝดมาไม่ค่อยได้เจอตามงานอีเวนต์หรอกนานๆทีจะได้มาเจอกันเนาะนี่แหละมาออกอีเวนต์ก็เลยพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เด็กตามประสาคุณแม่เนาะลูกแฝดนะคะน้องมีย่าแล้วก็น้องมีก้านั่นเองนะจ๊ะเจ้าตัวก็อัปเดตเกี่ยวกับพัฒนาการของลูกๆทั้งสองด้วยว่าเด็กๆเนี่ยก็โตกันตามวัยนะคะแล้วในฐานะที่เธอเป็นแม่แล้วตอนนี้มีความ
ความสุขมากที่ได้เห็นลูกพัฒนาการดีขึ้นดีขึ้นทุกวันเลย ซึ่งชีวิตหลังจากมีลูกเนี่ยมากกี้บอกเลยว่าโอ้โหชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งตัวเธอเองและคุณป๊อกสามีนะจ๊ะตั้งแต่มีลูกเนี่ยบอกเลยเมื่อก่อนคุณป๊อกเป็นคนนอนดึกเนาะเพราะเป็นสายแรปแต่งเพลงแต่งเพลงบ้าง บอกเลยว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นตื่นเช้าค่ะ มาใช้เวลากับลูกนะและส่วนใครที่
แต่ก็อยากอยู่กับลูกก็ออกมารับงานได้ค่ะ
ถ่ายรายการถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ที่แบบที่ใช้เวลาไม่นาน
ตื่นเช้าใช้เวลากับครอบครัวนะคะแล้วก็แต่งเพลงบอกรักเมียบ้างอะไรบ้าง

ใช่แล้วดูแล้วก็อบอุ่นดีนะ